ตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดจากมึนเมาเป็นเหตุ
คือคนเรามึนเมาแล้วมันคุมสติคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้นะคะ

มืนเมาขับรถมาแล้วก็แบบโมโห
คือตัวเองอาจจะขับรถย้อนสอนเข้าไป
แต่เข้าไม่ได้เพราะว่ารถที่เขาไปถูกทางเนี่ย
คือเขาจะออกมาก่อนไงซึ่งก็ถูกแล้ว
พอโมโหทีนี้ทำยังไงชักปืนขึ้นยิงฟ้าหนึ่งนัด

แต่กระสุนมันไปถูกลุงวัยหกสิบห้าปีจนเจ็บนี่แหละค่ะ
ตำรวจเขาก็เร่งรวบรวมหลักฐานเตรียมออกหมาย
เรียกตัวมาสอบสวนดำเนินคดีต่อนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นเหตุที่เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อปากซอยวัดด่านสำโรง
ตำบลสำรงเหนือซึ่งนายชนะโชควรรัตน์วิวิทย์อายุหกสิบห้าปี
คนนี้นะคะคุณลุงคนนี้บาดเจ็บแผลเนี่ยถูกกระสุนปืนยังดีที่แค่ถากที่ปลายคางและหัวไหล่
แต่ก็เลือดไหลนะคะต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ
และในที่เกิดเหตุก็มาพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าตกอยู่สามปลอกค่ะ
นายเฉลิมพลวิริยธนทรอันนี้เป็นคนเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุประมาณสามสิบปี
แล้วมาติดที่เลี้ยวเข้าซอยอยู่พักใหญ่ ทีนี้พอรอนานหัวร้อนไม่พอใจ
เบิ้ลเครื่องแรงจากนั้นชักปืนขึ้นยิงขึ้นฟ้าสามนัด
แต่กระสุนมันมาถูกนายชนะโชคจนบัตรเจ็บอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ

จะเข้าไปในซอยเขาก็เลยเบิ้ลเครื่องใส่

หมูย่างอยู่ตรงหน้าปากซอยแหละ เสร็จแล้ว พอซื้อ

ขึ้นฟ้า น่าจะประมาณสามนัดอะแล้วก็มีนัดสุดท้ายน่าจะยิงลงพื้น
ส่วนทางด้านนางพรณัชชาเจิ้น
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านหมาล่าอยู่ในซอยวัดด่านสำโรงค่ะ
คนนี้เขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
อันนี้คือเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสามจนกระทั่งมืดแล้วนะที่ร้านนี้เนี่ย
หนุ่มบิ๊กไบท์เขามานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนค่ะ
ดื่มยาวมากตั้งแต่บ่ายสามจนมืดเลยอะค่ะ
เพื่อนเนี่ยแยกย้ายกันกลับแต่หนุ่มบิ๊กไบท์ยังไม่ยอมกลับ
และยังเกิดอาการไม่พอใจด้วยทำไมเพื่อนมาทิ้งกันก่อน
ก็เลยชักปืนมายิงหน้าร้านสามนัด ยิงยังไม่พอกลับมาดื่มต่ออีก
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกสองชั่วโมงอะค่ะ
แล้วเขาก็วางปืนเอาไว้บนโต๊ะหนุ่มบิ๊กไบท์เนี่ยจะสูบบุหรี่ในร้านเนี่ย
เจ้าของร้านเขาก็มาบอกว่าสูบไม่ได้นะก็ไม่พอใจอีก
ทำยังไงเดินออกไปยิงปืนขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัด
ยิงปืนระบายอารมณ์อย่างเดียวเลย ใช่แล้วคือหลังจากนั้นเขาก็เลยขี่บิ๊กไบท์ออกมา
แล้วมันก็เลยไปเกิดเหตุกับคุณลุงเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพสำรงเหนือได้ตรวจสอบพบชื่อผู้ครอบครองบิ๊กไบท์
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรือไม่
คนที่ขี่ตอนนั้นเนี่ยคือเจ้าของรถหรือเปล่า
แต่ตำรวจยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดการสืบสวนเรื่องนี้นะคะ

โมโหแล้วอย่างนี้อย่าพกปืนดีกว่านะ
จริงทั้งเมาด้วยทั้งมีอาวุธด้วยนะฮะ